เมาส์กันต่อค่ะกับหนึ่งหนุ่มหล่อนะคนนี้เลย
ครูเต้ยอภิวัฒน์ยอมรับตรงค่ะ
บอกเลยว่าปีเบนเจอร์เพศมันแรงสุดเลย
วันก่อนไปขึ้นคอนเสิร์ตก็มีคนตีกันจนต้องหยุดเล่นคอนเสิร์ต
ไหนจะคดีที่มีขโมยขึ้นบ้านอีก
ฉกเงินพวงมาลัยที่บรรดาแม่ยกแฟนคลับทั้งหลาย
ส่วนกรณีข่าวเช้ากับแฟนเก่าตอนนี้เคลียร์กันไปที่ศาลแล้วค่ะ
และตอนนี้ลดระดับความเจ้าชู้แล้วนะคะ
คบกับน้องขนมดาวมศรีประทุมแค่คนเดียวค่ะ
อันนี้คือก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ

นี้ยังไม่รู้ครับแต่ว่าเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ครับ
ก็เพิ่มกล้องวงจรครับแล้วก็ให้พ่อมาอยู่ครับ
เพราะว่าปกติถ้าคนไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลย

ก็ถือว่าช่วงที่ผ่านมามันเป็นมรสุมของชีวิตครับ

ไม่มีนะครับไม่มีนะครับเลิกแล้วครับ
แม่ยิ้มหวานน่ารักขนาดนี้ไง
ไม่แปลกหรอกที่มรสุมหลายเรื่องจะเข้ามาพร้อมกัน

หลังจากนี้ก็ขอให้มีสิ่งดีแล้วกันนะจ๊ะ